เพราะเมื่อวานนี้มีคนเข้าไปหาปลาที่บ่อน้ำเล็ก
ภายในซอยอุดมศุกร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ตรงนั้นมันเป็นป่ารกร้าง
และทีนี้เข้าไปเจอหัวกระโหลกนะฮะ
ตกอกตกใจวิ่งมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกป่าฝ่าดงรกร้างแบบนี้
เข้าไปค่อนข้างจะทุลักทุเลเหมือนกัน
ลำบากเหมือนกันเข้าไปประมาณสามสิบเมตร

โครงกระดูกที่พบอีกหนึ่งโครงห่างออกไปประมาณห้าเมตร
ก็นำกระดูกทั้งหมดส่งพิสูจน์หลักฐานที่นิติเวศโรงพยาบาลจุฬา
ตำรวจสนบางนาพร้อมด้วยแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงลงพื้นที่ในการตรวจสอบแล้วครับ

อยู่บริเวณป่ารกร้างด้านหลังแคมป์พักคนงานก่อสร้าง

แล้วก็ไปพบกับหลักฐานอื่น
ก็คือนอกจากพบหัวกระโหลกแล้วพบโครงกระดูกแล้ว
ก็พบเสื้อยืดแขนสั้นติดอยู่กับโครงกระดูก
กางเกงขาสั้นกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลหนึ่งใบ
ภายในนั้นมีบัตรประชาชนหนึ่งใบ
ระบุชื่อนายอนุรัติทองด้วงอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดอยู่ที่สุรินทร์นะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้รวบรวมไว้
ก่อนนำโครงกระดูกที่พบส่งตรวจพิสูจน์ต่อ
ที่นิติเวศโรงพยาบาลจุลาลงกร
นายดอกรักเหล่าลูกอินอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นคนที่พบโครงกระดูกคนแรก
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาทำงานก่อสร้างบ้าน
อยู่บริเวณแถวนี้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ซึ่งด้านหลังที่พักคนงานเป็นป่ารกร้าง

เขาก็กะว่าเดี๋ยวจะไปหาปลาที่บ่อน้ำ
แต่ไม่ทันได้เจอปลาเลยคุณ
เจอกระโหลกซะก่อนนะฮะรีบวิ่งกลับออกมา
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบทันทีนะครับ
เรื่องนี้พอเป็นกระดูกปริศนาแบบนี้
กระโหลกปริศนาแบบนี้ก็ต้องตามหาญาติ
แล้วก็ที่สำคัญคือถูกฆ่าตายแล้วมาหมกไว้ที่นี่
หรือเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
พันธุ์ตำรวจโทษธีรสินขออภัย
ยุทธศิลป์การินรองภูมิกับการสนบางนาบอกว่า
ได้รับการประสานจากญาติผู้เสียชีวิตแล้ว
ว่าจะเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อยืนยันตัวบุคคล
โดยหากเป็นญาติของเขาจริงตามเอกสารระบุชื่อ
นะครับเพราะว่าชื่อนายอนุรัติทองด้วงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับ
ทางญาติเองก็จะนำร่างกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตต้องรอผลการตรวจชนะสูตร
อย่างละเอียดจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก่อนถึงจะรู้ว่าถูกฆ่าหรือว่าทำไมถึงมาตายในป่าแห่งนี้นะครับ